จังหวัดสมุทรปราการแทงกันอีกแล้วค่ะ
ปกติตอนกลางคืนคุณเปิดเพลงเสียงดังไหมคะคุณภาค

เป็นพ่อค้าร้านขายเสื้อผ้า

เขาบอกว่าฝั่งนู้นเปิดเพลงเสียงดังมากเลย
ตอนแรกเดินไปด่ากันก่อนเดินไปทะเลาะกันก่อน
สักพักบานปลายถึงขั้นเอามีดไปแทงกันเลย

เปิดเพลงเสียงดังทางฝั่งร้านขายเสื้อผ้าคือผู้หญิงเสื้อ
สีเหลืองแล้วก็มีสีม่วงคาดเนี่ยนะคะ

แต่เราจะแจ้งเหมือนกันนะว่าคุณเปิดเพลงดัง

เถียงกันแรงขึ้นแรงขึ้น
ตอนแรกผู้หญิงร้านเสื้อผ้ามาคนเดียวใช่ไหมคะ

หลังจากนั้นแฟนมาร่วมวงด้วย
แฟนที่เป็นผู้ชายใส่เสื้อสีเหลืองเหมือนกัน
สมทบร่วมโต้เถียงด้วยนี่ค่ะมาแล้ว
เนี่ยก็มายืนด่ากันที่หน้าร้านน่ะนะคะ

ไม่จบค่ะเพราะว่าผู้ชายเสื้อเหลืองกลับมาใหม่คราวนี้
จะเห็นว่าฝั่งร้านยำเขาไม่เดินออกไปไม่ใช่ว่าเขาใจไม่ถึง
ครับเขาคำนวณแล้วว่าอย่ามีเรื่องดีกว่าไม่คุ้มเขาไม่อยากมีเรื่อง
ก็ดีแล้วฮะก็ดีเขาก็เลยไม่เดินออกไปแต่พอเขาไม่เดินออกไป
นี่ค่ะเดินเข้ามาเลยเห็นไหมผู้ชายเสื้อสีเหลืองคนนี้เดินเข้ามาเลย
แล้วนี่ชุนละมุนกันอยู่ในร้านขอฟังเสียงหน่อยค่ะ
ที่กรี๊ดกันลั่นร้านแบบนี้ไม่ใช่แค่ว่าทะเลาะกันธรรม

เข้ามาจ้วงแทงสองสามีภรรยาร้านยำค่ะ
เจ็บทั้งสามีทั้งภรรยาเลยนะคะ
สถานที่นี้เนี่ยอยู่ที่ซอยสินสมบูรณ์หรือว่าซอยโอ่งค่ะ
อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการตีหนึ่งเมื่อคืนนี้
สพเมืองสมุทรประการลงพื้นที่เลยนะคะ
คนเจ็บคือสองสามีภรรยาร้านยำ
ฝ่ายสามีคือนายสิริชัยพรมสิริอายุยี่สิบเจ็ดปี
โดนแทงเข้าหน้าอกซ้ายและหน้าท้องสองแผล โอ้โห
ฝ่ายภรรยาคือนางสาวสุภาพรวัยสี่สิบสองปี
โดนฟันเข้าที่ต้นแขนซ้ายค่ะครับ
สองคนนี่โอ้โหนั่งหมดแรงกันอยู่ที่พื้นถนนหน้าร้านนะคะ

โดนแทงเข้าที่หน้าอกกับท้องนี่หนักนะคะ
เจ้าหน้าที่รีบประถมพยาบาลแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้ว
ส่วนฝั่งมือแทงเจ็บเหมือนกันนะคะ
นายไกรสอนสมรูปผู้ชายที่ใส่เสื้อสีเหลืองที่บุกเข้ามาแทงเขาในร้านเนี่ย
หัวแตกค่ะถูกตีด้วยของแข็ง
ก็นั่งซุดอยู่ที่พื้นหน้าร้านตัวเองเหมือนกัน
เจ้าหน้าที่ก็ต้องประถมพยาบาลแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
ถามชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ค่ะเธอบอกว่า
คือเธอเดินผ่านหน้าร้านสองคนนี้เพราะเขาอยู่ติดกันเนอะ
ก็เห็นแฟนสาวนายไกรสอนคนเกาะเหตุ
ออกมาทะเลาะกับนางสาวสุภาพรร้านยำ
เรื่องเปิดเพลงเสียงดังไม่รู้เวลาเวลา
แล้วนายไกรสอนคนก่อเหตุเนี่ยแอบเหน็บมีดทำครัวไว้ด้านหลัง
แล้วก็เข้ามาช่วยแฟนสาวทำนองท้าทายไงว่า
ใจถึงเปล่าใจถึงก็มาเจอกัน

แต่พอเขาไม่เล่นตามเกมไงก็บุกเข้าไปแทงเขาเลย
เขาบอกว่าพอชุลมุนกันอยู่เนี่ยนะคะหลายคนอะ
คงพ่อค้าที่อยู่แถวนั้นชาวบ้านเนี่ย

สุดท้ายก็คือเจ็บกันสองคน
แล้วก็นายไกรสอนคนก่อเหตุก็หัวแตกไปด้วยเนี่ยแหละค่ะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่เนี่ยเก็บพยาหลักฐานเอาไว้หมดแล้วนะคะ
แล้วก็อายัดตัวคนเจ็บทั้งสองฝ่ายเอาไว้
รอสอบสวนแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ โอ้ไม่น่าเชื่อนะ ไม่น่าเชื่อนะว่าโอ้โหจะถึงถึงขั้นแทงกันขนาดนี้นะ นี่ขนาดเขาไม่ออกไปมีเรื่องด้วยแล้วนะ